กันตังจังหวัดตรังนะคะหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วบอกโอ้โหไม่สบายใจเลย
ว่าเฮ้ยไปรวมตัวแบบนี้กลัวว่ามันจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่หรือเปล่านะคะ
คือเมื่อวานเป็นวันมหิดลใช่ไหมคะคุณผู้ชม
ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเจ้าหน้าที่เขาก็ประกาศว่า
อยากให้คนในพื้นที่ไปฉีดวัคซีนเข็มแรก
คนที่อำเภอกันตังค่ะรวมตัวกันไปนะคะ
ไปรอบัตรคิวแล้วเกิดภาพเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
โอ้โหใช้คำว่าอุ่นหนาฝาคั่ง

ใช่ค่ะคือถ้าเกิดว่าในยาม

ระยะห่างทางสังคมใช่ไหมคะแต่ห่างไหม
ไม่ห่างค่ะคือไปกันแบบนี้
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลกันตัง

คือบอกคุณผู้ชมแบบนี้สำหรับอำเภอกันตังเนี่ยเขามีทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ด ตำบลด้วยกัน
แล้วประชาชนสักประมาณกว่าพันคนที่มีสิทธิ์
จะได้รับวัคซีนเข็มแรกตามคำประกาศของโรงพยาบาล
แต่ปรากฏว่าบางคนก็ไปตั้งแต่เช้าตีสี่ตีห้าค่ะไปรอคิว
หลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภาพนี้
พอหลายคนเริ่มไปรวมตัวรวมตัวรวมตัวรวมตัวเพื่อรอบัตรคิว
แล้วมีการพูดคุยกันคือจับกลุ่มคุยกันอะ
แล้วมีคนบางคนนะเอาจริงบางช่วงก็ถอดหน้ากากอนามัยด้วย
แล้วใกล้ชิดกันแบบนี้นี่คือเสี่ยงมากเลยนะคะ
คนในพื้นที่ของจังหวัดตรังเขาเห็นคลิปนี้แล้วเขาไม่สบายใจ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่อำเภอกันตังก็จริง
แต่ไม่ได้แปลว่าคนที่อำเภอกันตังเขาจะอยู่แต่ในเฉพาะอำเภอไงฮะ
เขาก็เดินทางไปพื้นที่อื่นด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของโรงพยาบาลกันตัง
พยายามที่จะใช้ไมโครโฟนประกาศคือลักษณะช่วยจัดระเบียบ
แต่ไม่ได้ผลค่ะ
สุดท้ายแล้วต้องประสานขอตำรวจจากโรงพักกันตังนะคะมาช่วยจัดระเบียบคุณผู้ชม
แล้วคือเจ้าหน้าที่เนี่ยประกาศบอกว่าใครที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ย
ใจเย็นได้ฉีดหมดทุกคนแน่นอน

รอไปก็ไม่รู้ว่าจะได้ฉีดหรือเปล่าวัคซีนจะพอไหมนะคะ
บางคนก็เดินทางกลับบ้านไปเลยนะคะ
เนื่องจากว่าไม่มั่นใจเรื่องของความปลอดภัยด้วยส่วนหนึ่งค่ะ
ทีนี้คลิปนี้ปรากฏออกไปแล้ว
ชาวเน็ตชาวบ้านเขาไม่สบายใจสองส่วน
หนึ่งเรื่องของการบริหารจัดการของโรงพยาบาล
สองเรื่องของความเป็นระเบียบ
ความมีสำนึกของคนในพื้นที่
อาจจะไม่ได้มีการประกาศจัดระเบียบตั้งแต่แรกนะ
ชาวบ้านเขามาเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจอยู่แล้ว

เขาก็อยากได้วัคซีนซึ่งเราเองก็อยากได้วัคซีนนะคะ
แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ชาวเน็ตเขาไม่สบายใจจริง